พาไปดูเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลนครนายกกันหน่อยนะคะ
ค่ำเมื่อวานนี้ค่ะมีผู้หญิงวัยสี่สิบหกปีคนนึง
เดินโซซัดโซเซเข้ามาที่โรงพยาบาลเลยนะ
บอกว่าช่วยด้วยเธอถูกผู้ชายพยายามรุมโทรมค่ะ
โอ้โหได้ยินแบบนี้นะเจ้าหน้าที่ก็รีบกรวนเข้ามาช่วยเหลือดูแลเลย
แล้วก็แจ้งตำรวจด้วยพูดคุยสอบถามไป
มันเป็นใครจากไหนเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ยังไง อ่า
คุณผู้ชมไปดูก่อนนะคะนี่คือที่โรงพยาบาลนครนายกนะ
อาสากู้ภัยร่วมกับตันยูเนี่ยเขาบอกว่า
เขามาช่วยเหลือหญิงวัยสี่สิบหกปีคนนึง
สภาพเนี่ยอิดโรยเลยแล้วบอกว่าถูกชายสี่ห้าคนพยายามรุมโทรมค่ะ
แต่ว่าหนีออกมาได้แถมก่อนหน้านี้ยังมีอาการช็อกหมดสติไปอีก
โอ้โหกู้ภัยก็เข้ามาช่วยเหลือปฐมพยาบาลจนฟื้น
ตรวจวัดความดันเลือดอุ้ยความดันสูงมากเลยค่ะ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนเลย
แต่ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าไม่อยากไปโรงพยาบาล
คือติดค้างเงิน เจ็ดพัน บาทอยู่กับทางโรงพยาบาล
มันมันไปไม่ได้อะแต่ก็กู้ภัยเขาบอกไม่ได้

พอใกล้ถึงโรงพยาบาลปุ๊บช็อกหมดสติไปอีกค่ะ
แกมันช็อกตรงยูเทิร์นหน้าโรงพยาบาลแล้วคราวนี้ แตกตื่นผมก็ตกใจยังไม่ทันแจ้งอะไรเลย แกก็ช็อกไปเลยครับ แกเหมือนกลัวแล้วหนีมาครับ อาการเป็นไงตอนนั้น
แกบอกว่าไปกินเหล้ามาครับ เอ๊ะ ไปกินเหล้ามาแล้วก็จะโดนชายสี่ห้าคนรุมโทรม
โอ้โหแล้วช็อกหมดสติก่อนถึงโรงพยาบาลอีก
ตำรวจภูทรเมืองนครนายกมาเลยค่ะ

ว่าเดี๋ยวจะไปรวบตัวผู้ชายที่ตั้งใจจะรุมโทรมเธอ

เธอก็บอกว่าไม่เอาเดี๋ยวขอจัดการเองดีกว่า

ตำรวจก็เข้าใจอาจจะอยู่ในสภาพจิตใจ
ที่ดูแล้วไม่ปกติอาจจะยังหวาดกลัวอยู่

เมานี่เรา

เคยอ้างว่าถูกข่มขืนมาสองสามครั้งแล้ว
แต่ไม่ยอมแจ้งความอ้าวเมานี่เรา

ความดันสูงคือแอลกอฮอลล้วนเลยค่ะ